คุณผู้ชมครับตอนนี้ถ้าเป็นหมอดูก็

เพราะตอนนี้ต้องไปรับทราบข้อเก่าหา สี่พัน คดีทั่วประเทศครับ

วันนี้เนี่ยทนายดังออกมาบอกว่าโอ้โห
แค่จะไปรับทราบข้อเก่าหาเวลาชีวิตคุณก็หมดแล้วน็อตกองสลากพลัส
ตั้งคำถามหลังจากถูกแจ้งข้อกล่าวหาจำหน่ายสลากเกินราคาเมื่อวานนี้ครับ
ระบุว่าสถานการณ์ราคาส่งลอตเตอรี่เมื่อไม่มีกองสลากพลัส
ถ้าแม่ค้าแผงจะขายร้อยสิบก็อย่าไปบ่นแกเลย
ก็ส่งก็ร้อยแล้วเป็นภาพข้อความสั่งจองสลากผ่านระบบออนไลน์ครับ
แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับซึ่งในรูปจะเห็นว่า
หากสั่งซื้อเป็นเล่มจะตกฉบับละเก้าสิบแปดบาทแล้วนะ
และถ้าจะซื้อเป็นคู่ฉบับละร้อยบาท
จนมีคนแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับ
็อตโพสต์อีกแล้วก็แนบเอกสารหมายเรียกใบรับทราบข้อกล่าวหา
ที่สพทัพปุดจังหวัดพังงาฮะ
เจ้าตัวทิ้งท้ายว่าโรงแรมร้านอาหารอยากจะให้รีวิวบอกได้เลยนะ
สำหรับสพทัพปุดก่อนหน้านี้ครับน็อตเพิ่งจะโพสต์แจ้งว่า
มีตำรวจนอกเครื่องแบบไปหาลูกค้าถึงหน้าบ้าน
แล้วเชิญชวนกึ่งบังคับให้ลูกค้าไปให้ปากคำที่โรงพัก
สำหรับการเดินทางไปตระเวนรับทราบข้อกล่าวหาของน็อต
ก่อนหน้านี้เจ้าตัวระบุว่าเนื่องจากถูกอายัดเส้นทางการเงินเพื่อตรวจสอบ
ทำให้ไม่มีเงินครับตอนนี้ดังนั้นหากต้องเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาทั่วประเทศไทย
จะทำรายการท่องเที่ยวไปด้วยเลยนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็ทำจริงด้วยนะครับ
ทนายเดชากิติวิทยานันท์ให้ความเห็นกรณีที่น็อตต้องเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
คดีเนี่ยเขาบอกว่ายากแล้วน็อตชีวิตยากแล้วนะครับ
เพราะแค่เดินทางก็หมดเวลาแล้วนี่ยังมีคดีสำคัญสำคัญนะครับ
ฟอกเงินเล่นการพนันต้องต่อสู้คดีอีกจึงมองว่าอาจจะจบแล้วสำหรับน็อตกองสลากพลัสครับ อยากจะใช้คำว่า ให้มีการแจ้งความร้องทุกข์ นะโดยให้ตำรวจเป็นผู้เสียหาย แจ้งความกล่าวโทษข้อหาขายสลากเกินราคาทั่วราชอาณาจักร สี่พัน กว่าคดี นะครับ สี่พัน กว่าคดีนะครับคุณน็อตจะเดินสายมอบตัวไหวไหมครับ
เรียกแล้วครั้งที่สองไม่มาให้ออกหมายจับ นะครับ บอกแล้วครับเอาตายครับ อยากอยากจะใช้คำว่าใบสั่งตายรัฐบาลชื่อกองสลากพลัดก็ไปคล้ายกับสำนักงานสลากกินแบ่ง
ชื่อก็ไปลอกเรียนของเขามาข้อหนึ่ง
ถึงแม้ไม่เกินราคาแต่ก็มีค่าบริการเขาก็มองว่าเป็นการขายสลากเกินราคา
พอทำธุรกิจเสร็จ นะขายสลากแข่งกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ขายดีกว่าเขารวยกว่าเขา นะทำตัวออกนอกหน้า
เกินหน้าเกินตาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มันก็อยู่ยากครับ
ประเทศไทยครับ เราไม่ได้มีความผิดอะไรเลย แล้วมา บังคับเรา อะมันอุ้ย อุ้ย แรงนะ
อ่าล่าสุดคุณผู้ชมมีรายงานว่าพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์นะครับ
ท่านผู้ช่วยผอบตรท่านมาชี้แจงกรณีที่ตำรวจที่เชียงใหม่น่ะ
ไปเกาะรั้วเรียกลูกค้าสลากพลัสให้ไปให้ปากคำนะครับ
คดีกองสลักพลัสคือจะขยายผลแล้วสอบคำยืนยันจากพยาน
เพื่อประกอบสำนวนคดีท่านบอกว่าหากผู้ซื้อไม่ประสงค์จะแจ้งความ
ตำรวจจะบันทึกถ้อยความไว้เท่านั้นยืนยันว่าไม่ได้ไปข่ม
ไม่ได้ไปขู่ผู้ซื้อเพราะคดีสลากเกินราคาผู้ค้า
คือผู้กระทำความผิดแต่ได้กำชับทุกโรงพักไว้แล้ว
หากต้องไปเชิญประชาชนมาให้ปากคำ
ควรอธิบายให้ทราบเจตนารมณ์ที่แท้จริงครับ